ชีวิตตลกที่เคยตกอับอย่างพี่โชเล่กันหน่อยนะคะขึ้น
ขึ้นลงเป็นเรื่องธรรมดาของวงการนี้
ก่อนหน้านี้เจอมรสุมลูกใหญ่ในชีวิตตกอับหนี้สินท่วมหัวนะคะ
โอ้โหแทบไม่มีเงินจะกินข้าวกันเลยทีเดียว

แต่ล่าสุดกลับมาลืมตาอ้าปากได้อีกครั้งกับการเป็นยูทูปเบอร์ค่ะ
ทำอาหารนี่แหละค่ะเมนูเด็ดของชาวใต้ค่ะ
โชว์วิธีทำอาหารบอกเลยว่าชาวเน็ตให้ความสนใจเป็นอย่างมากค่ะ
แต่ละคลิปเขามียอดคนดูนะกว่าล้านวิวเลยทีเดียวค่ะ
แล้วก็วันนี้ถือว่าโชคดีของพี่แกนะ
ได้เลิกงามยามดีเปิดร้านอาหารเอาซะเลย
ครัวโชเล่แอดหาดใหญ่ค่ะ
ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็พี่แกฝากขอบคุณทุกคนนะ
ขอบคุณมาทั้งน้ำตาเลยที่ให้ความสนับสนุนพี่เคนมาตลอดค่ะ
เป็นหนี้แค่ เอฟ ซี ที่คอยดูแลกันมาเนาะ ค่ะก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะที่หาดใหญ่ค่ะ